คุณผู้ชมค่ะได้เวลานะ จ๊ะ มา
ไปเกะกะกองถ่ายกันคุณผู้ชม

การทำงานของพิธีกรมากฝีมือ
กับรายการที่เราจะไปค้นหาล้วงลึกทุกความจริงมาเลย
รายการชื่อว่าเปิดปากกับภาคภูมินั่นเองนะคะ
แต่ว่างานนี้เอาจริงจะมีใครกล้าเปิดปากกับพี่อุ๋ยหรือเปล่า

เกะกะกองไทย
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่จะตายถ้าพูดความจริงจริงไหมคะ
เพราะถ้าพูดความจริงแล้วก็ตายอย่างเดียว

เปิดปาก พูดให้ทุกเรื่องเลย

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ เปิดปากกับภาคภูมิทุก

พบกันครับ
ทอล์กสุดเข้มข้นที่พร้อมจะเปิดปากค้นหาความจริงกับรายการเปิดปากกับภาคภูมิ วันนี้เชอรี่จะขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ตามเกะกะเกาะแกะพิธีกรสุดฮอต

เกะกะคุณอุ๋ยภาคภูมิรำคาญดิฉันหรือยังคะ ตั้งแต่เช้า ไม่ทำอย่างอื่นเลย เออ หนูก็เหนื่อยเหมือนกันนะตาพี่เนี่ยพี่ไปเยอะมากฮอตมากเลยทั้งรายการไทยรัฐโอ้โหนะคะเปิดปากกับภาคภูมิสั้นๆเลยทำไมต้องดู
ผมว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ของสังคมที่เราจะมาพูดคุยกัน มาสื่อกันว่าเออมันมีเรื่องนั้นนะ มันมีเรื่องนี้นะ
ถ้าคุณไม่มีที่ตรงไหนที่จะแบบโอ้โหไปเปิดปากพูดไปเปิดความในใจมาเปิดปากที่นี่ให้เราเป็นสื่อกลาง Okay.
ต้องกล้าพูดเปิดปากได้ได้ทุกเรื่อง ได้ทุกเรื่องมาเลย
มีเรื่องอะไรที่พี่อุ๋ยไม่กล้าเปิดปากบ้างคะ เรื่องทางบ้านอะไรเงี้ยกล้ากล้าพูดเปล่ามีอะไรฝากถึงคนทางบ้านไหม?
บ้านพี่เรียบร้อยดี บ้านพี่เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี เรียบร้อยมาก จะไม่เรียบร้อยก็ตรงนี้นี่แหละจะไม่เรียบร้อยก็ตรงนี้นี่แหละ บ้านไหม บ้านพี่อะ โอเค เรียบร้อยมาก
คือ มาถามนี่แหละมาถาม ให้หยุดถามแล้วไล่ไปไปได้แล้วใช่ไหม บ่ายสามครึ่งนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ฝากด้วยฝากด้วย โอเค
ได้ค่ะรายการอะไรนะพี่ เปิดปาก อ๋อ ขอเปิดปากเท่ๆ เปิดปาก กับภาคภูมิ